คนจะมีการพูดถึงสถานที่ที่หนึ่ง
งวดที่แล้วเต่างอยทำถูกไหมอะอืม

เห็นไหมเขาทุกวันนี้มีการสร้างพญานาคแล้ว

เนื่องจากพญาเต่างอยนี่โดนทำของใส่

ซึ่งคุณเชื่อไหมก็

คนที่แถวขายลอตเตอรี่แถวนั้นเขาบอกว่าไปไหนกันมา

ไปพญาเต่างอยไปที่สกลนคร

คือเราไปตรงที่ เนี่ยพญานาคโอ้โหจริงจังมาก

ซึ่งงวดนี้ยังมีข่าวที่น่าสนใจ
แล้วก็เลขเด็ดมาให้เราติดตามกันนะฮะ

แล้วก็ สิบสามถึงสิบหก กันยายนเนี่ย
มีพิธีไหว้สาพญาเต่างอย
โดยเมื่อวันที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันแรกของพิธีเนี่ย
มีเรื่องเด็ดตัวเลขเด็ด
มาให้เรากันแล้วเริ่มจากสิบสามกันยาเมื่อตอนประมาณเก้าโมงเนี่ย
บริเวณลำน้ำพุงสวนสาธารณะพญาเต่างอยเนี่ยคือบางคนถามพญาเต่างอย

คือเป็นรูปปั้นที่อยู่ตรงบ้านเต่างอย
นะแล้วก็อำเภอก็อำเภอเต่างอย

เขาเลยเชื่อว่ามีพญาเต่างอยกันเกิดขึ้นไง
ก็มีการบวงสวงแหละ
เนื่องจากเจ้ามือไปทำของใส่พญาเต่างอย

อยเลือดไง อืมนะครับ

แล้วก็ยังมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในระหว่างที่

อยู่ดีก็มีเต่า

ฮะเดินขึ้นมาเอง
เต่ามาจากไหนไม่รู้เดินขึ้นมาทางน้ำ

ไม่แบบหัวเราะพี่มดดำเล่าอะดิ
กำลังจดเลข อ๋อ จดเลขให้แม่ กำลังจดเลขอยู่

แล้วก็มาหยุดนิ่งหมอบอยู่ตรงลานปูน

ในน้ำมันมีบึงอยู่ไงมีบึง
แล้วแล้วนางก็มายืนนิ่ง
นางมายืนนิ่งทำหน้างง

ทำหน้างงคนมาทำอะไรกับกู

จุดเด่นคือเขาก็ต้องมีการทำน้ำมนต์

ก็มีการทำพิธีปะพรมน้ำมนต์หยด
น้ำตาเทียนโดยน้ำตาเทียนที่เห็นบรรดาเซียนหวย
ต่างพากันถ่ายรูปโอ้โห เหมือนเหมือน

ยิ่งกว่ามิสโฟโต้จีนิกอีกเธอ คนไปลุม คนไปลุม ใครดูออกมั้งอะ

พอไงชาวบ้านต้องให้ตักใส่พานอุ๊ยเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย

หยอดน้ำตาเทียนลงไปออกมาเอาก้ม

คือ ห้าเจ็ด
สอง ห้าเจ็ดสอง ตรงไหน

เราอาจจะไม่มีความสามารถในการดูหวย ในระหว่างนั้นในระหว่างพิธี ไม่มีไม่มี
เขาบอกอาชีพหนึ่งที่เกิดขึ้นแถวพญาเต่างอย
คือการขายลอตเตอรี่ในระหว่างที่คนกำลังงงห้าเจ็ดสองหายไปปุ๊บหมดแล้วว่ะ
ลอตเตอรี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน

พญาเต่างอยไม่ต้องให้ถูกหรือไม่ถูก
ในขณะที่ชาวบ้านแห่กันไปปุ๊บอุ้ยเรียกอะไร
หันไปปุ๊บเอาตายแล้วลอตเตอรี่หมดแล้ว
เจ็ดสอง เดี๋ยวนี่เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ ถูก เราคงวิ่งไม่ทันนะถ้าเราอยู่
สำหรับเลขเด็ดบางคนก็บอกอู้ต่างนาน
นาบางคนตีเลขไปต่างนานา อีกอันเท่าไหร่ นะฮะ คุณรู้ไหมเขาบอกว่ามันมีสี่วัน
วันที่สองเห็นใหม่อีก ไม่ อ้าวไม่ใช่เลขเดิม
พิธีทำน้ำมนต์มีทุกวัน วันละนิดวันละหน่อยจิตแจ่มใส

พิธีมีห้าวันเห็นเป็นเลขหกสี่เก้าก็มี

ก็คิดดูอะก็คนขายหวยก็ทีนึงอะบางทีก็ไปลนวนก็อ้าวรอเอ้า
สักหกสี่เก้าซะหน่อยหนึ่งเจ็ดเก้าซะหน่อยนะฮะคอหวยท่านเดียวก็ลอง

จริงสิบตัวแล้วมั้งเธอ

ขอย้ำเตือนว่าเรื่องราวเขาขอฝากมาบอกสักนิดหนึ่งพยา

บอกว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล

พี่น้องคอหวยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจด้วย

ยังไงก็ขอให้ถูกหวยทุกคนจากพญาเต่างอย

เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ใครพูด อะ ทางอบ ตอบ จเขาฝากมา พูดเหมือนท่านพยายามมาพูดเอง

ลอตเตอรี่ผิดก็อย่าโกรธพญาเต่างอย

เยอะสุดนะคำนวณก็คือสองกับเก้าเยอะสุด

ฉันว่าถ้าซื้อหมดนี่เงินเดือนไม่น่าจะเหลือกัน

ก็ต้องซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วค่ะ นี่
อันนี้ไม่เกี่ยวหนูไม่ได้ใบ้นะคะหนูจดให้แม่